พระอิริยาบถลีลาหรือเดินคือฝ่าพระบาทข้างหนึ่งเหยียบราบลงบนพื้นอีกข้างหนึ่งยกส้นพระบาทขึ้นมีสองแบบคือ แบบยกส้นพระบาทขวา ยกพระหัตถ์ซ้าย
และแบบยกพระหัตถ์ขวา ยกส้นพระบาทซ้าย
พระพุทธปฏิมาลีลาสร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ เมื่อนิกายเถรวาทคณะมหาวิหารจากลังกามีอิทธิพลต่อพุทธศาสนาในประเทศไทย
และแบบยกพระหัดขวา
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน